มาดูข่าวนี้เป็นข่าวที่
เรียกว่าไงดีสะเทือนใจ เออ ความรู้สึกมาก

ขึ้นเป็นภาพข่าวในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐ

เจดีบรรจุอัฐิ
คือเจดีบรรจุอัฐิที่มีโกรธมีอัฐิมีกระดูกของผู้ล่วงลับไปแล้ว
ถือว่าเป็นสิ่งอะไรนะยึดเหนียว
สิ่งสุดท้าย ให้ได้ระลึกนึกถึงพลผู้ที่เสียไปแล้ว
ใช่คุณแต่ดูสิครับสภาพของเจดีบรรจุอัฐิต่างเนี่ย
มันถูกทุบทำลายทิ้งนะฮะแล้วก็ตอนนี้นะครับเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นใหญ่เหมือนกัน
เพราะว่ามันสะเทือนความรู้สึกสะเทือนจิตใจของญาติพี่น้องสำหรับผู้ล่วงลับ
กรณีพระใบดีกาสมพงศ์เจ้าอาวาสวัดเกาะพิกุลศรีโสพลอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
ได้สั่งให้รถแบ็คโฮลเข้าทำลายเจดีเก็บอัฐิกว่า ห้าสิบ เจดี
พังเสียหายกระทั่งชาวบ้านพากันร้องเรียนแล้วก็ขับไล่เจ้าอาวาส
ชาวบ้านร้องไห้เสียใจบอกว่าทำอย่างนี้ได้ยังไงกับบรรพบุรุษของเขานะครับ
ซึ่งเป็นเจ้าคณะตำบลบ้านพร้าวเขตหนึ่งที่ปกครองวัดแห่งนี้
ได้นำคณะสงฆ์พร้อมชาวบ้านมาตั้งโต๊ะ
พร้อมกับนำของขาวหวานทำพิธีขอขมาแก่บรรพบุรุษ
หลังจากที่เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา
พระใบดีกาสมพงศ์เจ้าวาดวัดเกาะพิกุลศรีสมพงศ์
ได้สั่งให้ผู้รับเหมาคนขับรถแบ็คโฮลเนี่ยนะฮะ
เข้าทำลายเจดีเก็บอัฐิกว่าห้าสิบเจดี
พังเสียหายและชาวบ้านพากันร้องเรียน
แล้วก็ขับไล่เจ้าอาวาสนะครับ

ทราบว่าทางเจ้าอาวาสวัดทำโดยภาระการ
ไม่มีการบอกกล่าวให้กับชาวบ้านได้ทราบ

เขาก็ต้องไปเก็บโกรธที่บรรจุอัฐิออกมาก่อน

ก็จะต้องมีการแบบคัดค้านทางวัดก่อน

และเจ้าอาวาสสั่งให้รถแบ็คโฮล

ฟังเสียงของเจ้าคณะตำบลบ้านพร้าวกันหน่อยฮะ
เมื่อได้รู้ข่าวก็เราก็รุดมาดู ในสถานที่แล้วก็ถามชาวบ้านเขา ชาวชาวบ้านเขาบอกว่าเขาก็ไม่ทราบเหมือนกันเจ้าวาดก็เขาบอกว่าทำโดยพลการทราบว่ารถแบ็คโฮเนี่ยมา ทำลอกคลองลอกอะไรไปก็เลยต้องคงจะถือโอกาสนี้
แล้วก็บอกให้รถแบ็คโฮเนี่ย ให้มาจัดการตรงนี้ด้วย แต่รถแบ็คโฮเขาบอกว่าอ้าวแล้วชาวบ้านรู้เรื่องกันหรือยังเขาบอกว่าเขาไม่ต้องรู้เรื่องแล้ว

ก็เอาไปไว้ในที่กำแพงหมดแล้ว

เจ้าว่าทำอะไรโดยภารการ
มันก็ผิดในจัญญาพระสังคาธิการอยู่แล้ว

แต่ในที่นี้ก็เป็นที่บรรพบุรุษของเขา

เจ้าวาดวัดเกาะพิกุลศรีสุพลเนี่ยหรือพระบดิกาสมพงษ์เนี่ย
ก็ไม่สามารถที่จะอยู่ในตำแหน่งเจ้าวาดได้

คือตอนนี้นะฮะทั้งเจ้าคณะตำบลแล้วก็ทางส่วนของประชาชน
ส่วนของชาวบ้านกำลังตามตัวเจ้าอาวาสอยู่นะ
คือเจ้าอาวาสเนี่ยนะครับหนีออกจากวัดไปตั้งแต่วันที่เกิดเรื่องนะครับ
คืออยากจะรู้ว่าเจ้าอาวาสจริงแล้วรู้หรือเปล่า
ว่าในเจดีเหล่านี้ยังมีอัฐิอยู่
หรือว่าไม่รู้นะครับ
แล้วก็นึกว่ามีการเก็บอัฐิจากเจดีนี้ออกไปหมดแล้ว

เจ้าอาวาสบอกนะฮะบอกเจ้าคณะตำบลไว้นะครับ
ขณะที่คุณป้าบุญถิ่นม่วงแพร่
เปิดเผยว่าวัดนี้มีอายุประมาณ แปดสิบ ปี
โดยบรรพบุรุษของเธอได้บริจาคที่ดินเพื่อสร้างวัด
แล้วก็ได้นำอัฐิบรรพบรุษมาไว้ที่ป่าช้าแห่งนี้
ตลอดเวลา สี่สิบ ปีที่ผ่านมาไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น
กระทั่งเมื่อวันที่สิบสองกันยายนที่ผ่านมา
ได้มีชาวบ้านโทรมาบอกว่า
พระสมพงศ์ปะสันโนเจ้าวาดวัด
สั่งให้รถแบ็คโฮทุบทำลายเจดีเก็บอัฐิ

มัน ใช่ครับ ราบเลยค่ะราบเป็นหน้ากลองเลยนะคะ

ญาติพี่น้องแล้วก็มีอาถิของบรรพบรุษ

คุณป้าบุญถิ่นก็รีบเดินทางมาที่วัด
ก็พบว่าเจดีมีสภาพเฉกเช่นที่ชาวบ้านบอก

บรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ

โดยที่พระสมพงศ์เจ้าวาดไม่ได้มีการบอกกล่าวให้รู้ล่วงหน้า
และไม่แจ้งเหตุผลว่าทำไปเพราะอะไรนะครับ
ก็คือ ความคิด

พี่เดินเข้ามาเนี่ยพี่ร้องไห้เลย

เพราะว่ากระดูกตายายกระดูกปู่กับย่า

แล้วก็ยังมีพี่สาวลูกป้าพี่เขย
ถ้าจะรวมจริงประมาณสี่ห้าเจดีด้วยซ้ำค่ะ

คนที่เขาโดนกระดูกพ่อแม่เนี่ยเขาหนักกว่าเรานะ
แต่กระดูกพ่อแม่พี่อยู่บนวัด
ค่ะแล้วการเขาก็ทำกันอย่างนี้

เป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ

ทีนี้เจ้าอาวาสคือยังไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน
ยังตามหาอยู่นะคะแต่ว่าผู้ชายคนนี้คุณผู้ชม
คือนายสมรคงเจริญสุขเป็นคนขับรถแบ็คโฮค่ะ

ใช่คือเขาก็บอกนะบอกว่าพระเจ้าอาวาส

เดี๋ยวมาทำลายเจดีเก็บอัฐิที่อยู่ในวัดด้วยเลยละกัน
เพราะว่าจะใช้พื้นที่ตรงที่มีเจดีอยู่ตรงนี้

แล้วก็บอกด้วยบอกว่ามันไม่มีอัฐิเหลืออยู่ในเจดีแล้ว
คือตอนแรกคนรับเหมาเขาก็ถามนะ
ในเจดีเนี่ยยังมีกระดูกอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ฮะ

ถ้าเกิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวอัตมาจะรับผิดชอบเอง
คำนี้แหละที่ทำให้คนขับรถแบ็คโฮที่เป็นผู้รับเหมาเนี่ย

แล้วก็พอหลังจากที่เขาจัดการทำลายในพื้นที่ตรงนี้แล้ว

แล้วก็มารู้ไงว่าชาวบ้านไม่พอใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าก็ทำตามคำสั่งของเจ้าอาวาส
ตอนนี้ยังไม่ได้เงินค่าจ้างเลยนะคะ

ค่ะแล้ว ทางเรื่องของคดีเรื่องของคดีบ้างนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกกสินธรรมรงศรีศุกร์
เปิดเผยว่าหลังจากได้รับแจ้งจากชาวบ้าน

ตอนนี้ได้ให้พนักงานสอบสวนชาวบ้านไปแล้วกว่า สิบเก้า ราย
แต่เชื่อว่ายังมีอีกประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ รายนะครับ
ก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยาหลักฐาน

เก็บกระดูกของบรรพบรุษผู้ล่วงลับไปแล้วอยู่หรือเปล่า

ส่วนการสอบปากคำคนขับรถแบ็คโฮนั้นนะครับ
คนขับรถให้การเหมือนที่คุณอาริยาเล่าให้ฟัง
บอกว่าเจ้าอาวาสจะใช้พื้นที่ดังกล่าวในการสร้างสารา
แล้วก็บอกว่าไม่มีอัฐิไม่มีกระดูกอยู่ตรงนี้แล้ว
เพราะว่าถูกขโมยโกรธนะเขาเรียกขโมยโกรธทองเหลืองไป
นะครับแล้วก็บางอัฐิบางโกรธเนี่ย
ก็เอาไปไว้ที่ กำแพงเรียบร้อย แล้ว เออนะครับตอนนี้ก็ต้องมีการแจ้งข้อหาเจ้าอาวาสแล้วครับเบื้องต้นคือทำให้เสียทรัพย์เนื่องจากมีการทำลายทรัพย์สินซึ่งเป็นเจดีย์เก็บอัฐ เหมือน เอาออกไป แล้ว
ของผู้ล่วงลับนั่นเองนะครับคุณ
ใครเห็นภาพแบบนี้ก็สะเทือนใจ
โดยเฉพาะผู้เป็นญาตินะนะ